กันที่คอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีค่ะ
ใช่แล้วเรียกได้ว่าเป็นการมอบความสุขส่งท้ายปีให้กับแฟนเลยนะคะ
ซึ่งก็ได้บรรดาทัพศิลปินดารามากกว่าห้าสิบชีวิตมาร่วมโชว์บนเวที
บรรยากาศจะสนุกสนานน่าติดตามขนาดไหนวันนี้เรามีมาฝากแฟนๆ
ด้วยค่ะ ยกให้เป็นคอนเสิร์ตส่งท้ายปลายปีที่จัดเต็มความสนุกและความพิเศษได้สมการรอคอยสำหรับคอนเสิร์ต StarTech จี ที เอช สิบเอ็ด ปีแสงคอนเสิร์ตที่ค่ายหนังอารมณ์ดีจับมือกับโฟโนล็อกนำเสนอคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่อลังการด้วยระบบเสียง surround จัด
มโปรดักชั่นสุดตระการตา ผ่านจอภาพ แอล อี ดี ที่ใหญ่ที่สุดเป็นครั้งแรก
งานนี้ประเดิมเปิดเวทีด้วยนักร้องสาวเสียงดีวีวิโอเลตพร้อมเหล่านักแสดง
นำทีมโดยซันนี่สุวรรณเมธานนท์

ว่าขนกันมามอบความมันกันแบบยกค่าย
พร้อมอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ที่จัดมาเอาใจสาวกเกาหลี

ที่จะมาโชว์แบบเต็มวงในช่วงท้ายคอนเสิร์ต

ถึงคิวของสองนักแสดงมาสกวน
เต๋อฉันทวิทย์และซันนี่สุวรรณเมธานนท์

ออกมาวาดลวดลายโชว์เสียงร้องกับเพลงยาพิษ

โดยมีเหล่านักแสดงที่เคยร่วมงานกับค่ายหนังอารมณ์ดี

บอกได้เลยว่าแต่ละคนไม่มีใครยอมใคร
งานนี้ถือเป็นคอนเสิร์ตที่รวบรวมความสนุกและความประทับใจ

ความจริงคอนเสิร์ตครั้งนี้เกือบจะสมบูรณ์
อย่างพลอยเชอร์มานมาร่วมสร้างสีสันด้วย

ว่านักแสดงสาวไม่สามารถขึ้นโชว์ได้โดยเป็นเหตุสุดวิสัย
ขณะที่เจ้าตัวเองก็ได้โพสต์ภาพที่มีข้อความว่า

ฉันจะเป็นของเล่นที่มีค่าจนเธอไม่มีปัญญาซื้อ
ตามด้วยรูปท้องฟ้าช่วงโพลเพล
ซึ่งก็ทำเอาแฟนคาดเดาถึงสาเหตุกันไปต่างนานา
พร้อมกับผู้ที่ซื้อบัตรเข้าชมในรอบวันอาทิตย์นี้
ต่างก็ลุ้นที่จะได้เห็นสาวพลอยขึ้นโชว์บนเวทีค่ะ
เชอร์มานอีกเช่นกันนะคะซึ่งทาง จี ที เอช เองก็
ยังไม่ได้ระบุถึงสาเหตุที่แน่ชัดว่าทำไมสาวพลอยถึงไม่มาร่วมงานครั้งนี้
ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องรอติดตามกันดูว่าสาวพลอยจะออกมาชี้แจงหรือเปล่าว่าเป็นเพราะอะไร